ไปดูอีกหนึ่งเหตุนะคะเป็นเหตุยิงกันที่ลานแข่งวัวที่จังหวัดเพชรชบุรี
ก็คงมีนักแข่งวัวค่ะเขาก็ไปแข่งวัวกันเป็นประจำค่ะ
แต่ก็เกิดความไม่เข้าใจกันเกิดความเข้าใจผิดกัน
กลายเป็นว่าต้องมายิงกันกลางลานแข่งแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
เป็นภาพขณะที่ มีคนไปดูเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตนะคะมุมบนขวามือของคลิปเนี่ยนะคะ
จะมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อยืดสีเหลืองเนี่ยตามลูกศรเนี่ยนะคะ
เขาวิ่งเข้าไปนี่นะคะสักพักจะออกมาให้เราได้เห็นในภาพ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปุ้งนี่แล้วเขาก็ล้มลงอะค่ะ
แล้วเสียงปืนคุณผู้ชมได้ยินนะคะ รัวปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งเลย ดังเลยค่ะ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้เขาล้มลงคนก็แตกตื่นอลละมานแล้วค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
ที่ลานแข่งวัวลานซึ่งเป็นงานประจำปีที่วัดท่าขาม
ตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
ผู้ชายเสื้อเหลืองนั้นก็คือนายพิสุทธิ์โมราวงหรือกุ้งค่ะ
เขาวิ่งเข้าไปในลานแข่งวัวขณะที่ไปหาคู่อริ
คู่อริที่ว่าคือใครคือนายนำพลนอบน้อมหรือปลิ้น
ปลิ้นเป็นคู่อริของนายกลุ้งนะคะ ในปลิ้นเนี่ย ครับ
ยิงปืนใส่ในกุ้ง หนึ่งนัดแล้วก็ตาม รัวจนหมดแม็กซ์ค่ะ
โดยในกุ้งนะคะหลังจากที่ถูกยิงแล้วเนี่ย
ญาติก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าอย่าง
แต่แหมโดนไปหลายนัดน่ะก็เลยเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
พอชนะสูตรศพแล้วพบว่ามีบาดแผลถูกยิงเจ็ดแห่ง
ที่หัวใต้ตาขวาขมับขวาโคนขาซ้ายหูซ้ายข้อมือขวาแล้วก็กลางหลังเลย
โอ้โหเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
พบปลอกกระสุนปืนจำนวนหกปลอกค่ะโดยพยานในที่เกิดเหตุเขาบอกว่า
ขณะที่วัวกำลังแข่งขันอยู่นั้นมีวัวนอกเป็นของนายกุ้ง
กุ้งเสื้อเหลืองผู้ตายเนี่ยนะกำลังวิ่งอยู่ ในกุ้งพยายามไปห้ามในปลิ้น
ไม่ให้เข้าไปใกล้วัวนอกของตัวเอง ก็เลยมีปากมีเสียงกัน
ทีนี้ค่ะในกุ้งผู้ตายเนี่ยนะได้ใช้ไม้ประตัก
ไม้ประตักคือไม้ที่ใช้สำหรับตีต้อนวัวควาย ใช้ไม้ประตักจะตีในปลิ้น
ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่แค่นั้นไงเขายังมีทำท่าเหมือนจะชักปืนอะไรออกมาแบบนี้
ปิ้นเห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาปืนที่ตัวเองพกมาด้วยนี่นะคะ
ชักขึ้นมาปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรออกมากระหน่ำยิงในกุ้ง
จนล้มลงแล้วก็เดินมายิงซ้ำจนเสียชีวิตตามภาพที่เป็นคลิปเนี่ยแหละคุณผู้ชม แต่ล่าสุดนะผู้ก่อเหตุนายนำพลหรือนายปลิ้นได้มาติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจสภ. ค่ะ
แล้วค่ะในชั้นต้นนั้นเขาให้การปฏิเสธแล้วก็บอกว่าขอไปให้การในชั้นศาลแต่ตำรวจมั่นใจนะว่าจากหลักฐานที่เกิดขึ้น
รวมถึงพยานแวดล้อมเนี่ยจะสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหารายนี้ได้อย่างแน่นอน